ไปดูเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับตรุษจีนแล้วก็เป็นไอเดียดี
ในการลดฝุ่นควันฝุ่น ละออง เพราะว่า เมืองหลวงฟันละขุ่นมากมาย อ๋อเออดีนะดีนะ
พี่ฝูดวมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
เดินฝุ่นไปเยอะเนี่ยเพี้ยนแล้วเนี่ย
คุณสูตรเยอะจริงดิฉันว่า เอาไปดูกันหน่อย
วิธีการลดฝุ่นละอองจากการจุดประทัดเขาทำกันยังไงครับ
เห็นไหมนี่ประทัดลูกมาเริ่มเลย
ถ้าเกิดว่าจะจุดประทัดแล้วคือเอาลูกโป่งมาวางด้วย
ใช่เป็นการนำลูกโป่งมาใช้ให้มันเกิดเสียงดัง
แทนประทัดพอดึงเข้าไปในรูเล็กๆ แทนประทัด

เหมือนกันโอ้โห รัวเป็นปืนกลปืนอากล้าเลยทีเดียวนะครับ
นี่แบบนี้มันดีต่อสิ่งแวดล้อม

เขาใช้ลูกโป่งเยอะจริงนะครับตั้ง สองพันห้าร้อย ลูกนะครับ
วางเอาไว้ที่ศูนย์การค้าเซียรังสิต
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีแถวนี้นี่เอง
นี่แหละครับเขาก็จัดงานเทศกาลตรุษจีนขึ้นนะครับ
เขาบอกว่าปีนี้พิเศษกว่าทุกปีตรงที่
การค้าก็จะช่วยลดการเกิดฝุ่นควันจากการจุดประทัด
ก็เลยปิ๊งไอเดียนำลูกโป่งมาใช้แทน
ค่อยดึงมันทีละลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกแบบนี้
ค่อยผ่านรูเล็กมันจะดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่สร้างสรรค์เป็นอย่างดี
ลดปัญหาฝุ่นละอองที่กำลังเป็นวิกฤตอยู่ในขณะนี้

ไม่ดีอยู่อย่างเดียวเด็กที่เขาเห็นร้องไห้เลย
กลัวไงกลัวลูกโป่ง เออ เอออยากได้ลูกโป่ง เออทำไมเอาลูกโป่ง

มันอาจจะได้ผลในระยะยาวมากกว่าก็ได้
แล้วก็ดังในระดับที่ปลอดภัยกว่าประทัด

อย่างที่บอกว่าช่วงไหว้เมื่อวานนี้บางคนก็ไหว้ด้วยวิธีการที่ไม่จุดทูปไปแล้วด้วยไง
ใช่ไหมก็อาจจะช่วยกันได้นะคะ